พันธุ์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เสี่ยงศูนย์พันแล้วนะคะ
หลังจากที่นักอนุรักษ์เขาก็พยายามนะ

สุดท้ายแล้วก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไม่เสี่ยงศูนย์พันแล้วค่ะ
ล่าสุดเนี่ยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ

อยู่ในอัตราที่ไม่น่ากังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ
มีการประกาศเป็นสัตว์ประจำชาติ
โครงการความร่วมมือต่างในที่สุด

ไหมเพราะว่าประเมินแล้วนะคะว่าหลังจากนี้ไปนะ
ไผ่จะลดน้อยลงหนึ่งในสามในอีกแปดสิบปีข้างหน้า

ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดขยับขึ้นมาค่ะ
อยู่ในบัญชีสัตว์เสี่ยงศูนย์พันแทนภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย